และปัจจุบันนะครับมีนักลงทุนของไทยเข้าไปลงทุนที่พม่าหลายแขนงนะครับ
เริ่มจากเรื่องของธุรกิจของพลังงานกันก่อนนะครับ
แต่ว่ามีธุรกิจหลายรูปแบบครับที่ไปลงทุนในพม่ามีความสามารถในการเจาะตลาดนะครับ
โดยเฉพาะค้าปลีกกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ

พม่ากำลังเป็นตลาดที่ค่อนข้างน่าสนใจ
มีโครงการสำรวจและผลิตก๊าซธรรมชาติ
โดยมีโครงการร่วมทุนกับโทโทและเปโตนัสนะครับ
ออกัสธรรมชาติไปยังไทยทุกวัน
รวมทั้งมีโครงการที่กำลังสำรวจหาแหล่งปิโตเลียมเพิ่มเติม
โดยมีแผนจะลงทุนถึง สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ระหว่าง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพัน
ส่วนบริษัทบางจากปิโตเลียมนั้นเข้าไปเปิดสถานีบริการน้ำมันบางจากในพม่าแล้วหนึ่งแห่ง
ที่จังหวัดเมียวดี แล้วก็ตั้งเป้าจะเพิ่มเป็น ห้า แห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ส่วนธุรกิจด้านสินค้าอาหารและเครื่องดื่มของไทยก็มีความนิยมในพม่าเช่นกันอย่าง
ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ตั้งโรงงานในกรุงย่างกุ้ง และภาคเหนือของพม่า

ปัจจุบันมีมูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ

ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศเป็นอีกหนึ่งแขนงที่มีโอกาสในการลงทุนในพม่า
เช่นธุรกิจการก่อสร้างถนนโครงสร้างพื้นฐานการวางระบบประปาและชนรับประทาน
ธุรกิจเทคโนโลยีและก็การสื่อสารรวมทั้งเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรด้วยนะครับ
ปัจจัยบวกกันบ้างที่เป็นแรงหนุนเรื่องของการลงทุนก็คือว่า
นิคมอุตสาหกรรมซึ่งเริ่มกระจายตัวในพม่าตอนนี้กระจายไปทั่วแล้วนะครับ
เช่นการทำอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับในเขตเศรษฐกิจพิเศษติลาวา
หรือการทำวัสดุก่อสร้างในเขตเศรษฐกิจพิเศษเจ้าผิวครับ
ส่วนธุรกิจที่ได้รับอนิสงฆ์จากการปฏิรูปประเทศของพม่า
แน่นอนยังเป็นกลุ่มของธุรกิจการก่อสร้างที่อยู่อาศัย
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการสินค้าอุปโภคและบริโภคสำเร็จรูป
รวมไปถึงธุรกิจสื่อต่างๆจะสามารถตอบสนองความต้องการของชาวพม่าได้ครับ